ซึ่งสุดท้ายแล้วตอนนี้ทุกทีมในลีกแพ้หมดทุกทีม

ฟุตบอลถ้วยเอเชียแล้วก็เกมลีกนะครับ
ทำให้พวกเขานั้นพลาดท่าให้กับเชียงรายครับ
เป็นเกมคู่ใหญ่นะครับอีกหนึ่งคู่ในช่วงสุดสัปดาห์นี้ครับ
นัดที่สิบเอ็ดของฤดูกาลครับเชียงราย
อันดับเจ็ดนะครับเจอกับบุรีรำครับจ่าฝูง

ด่าซ้อนของทางบุรีรำครับนาทียี่สิบสามครับ
โอโก้ก่อนแล้วต่อด้วย การยิงของสุปโชคนะครับ
ชัดชัยเซฟชัยวัดก็เคลียร์ออกมา
และก็นาทีสามสิบหกครับกลายเป็นเจ้าถิ่นเชียงรายครับ

ศิวกรเตียตระกูลครับเปิดลูกเตะมุมให้กับวิกเตอร์กาโดโซ

มาจากด้านหลังแล้วขึ้นคนเดียวนะครับ

ครึ่งแรกนำแล้วก็ครึ่งหลังครับนาทีหกสิบเจ็ดจังหวะนี้ครับ

ได้ฟรีคลิกแล้วเดียโก้เนี่ยได้ขึ้นมง

แล้วดีโอโก้เนี่ยพยายามเข้าไปซ้ำ
แต่สุดท้ายถูกจับฟาวจากการเข้าชาร์จผู้รักษาประตูครับ

เชียงรายก็เล่นเกมรับได้ดีครับ
ทำให้ปิดเกมชนะได้ หนึ่งศูนย์ ครับ

ในฤดูการนี้แล้วก็เสียสถิตินะครับ

ติดต่อกัน สามสิบเอ็ด นัดไป
โดยฝีมือของอเล็กซันเดรกามาคนนี้แหละครับ
อดีตกุญซือของบุรีรัมย์ในช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก ครับ
ผลอีกสามคู่โปรลิสเทโรครับ

สุพรรณบุรีเสมอกับราชบุรีไปสองต่อสองครับ
ตารางคะแนนหลังจากผ่าน สิบเอ็ด เกม

นำแบงคอกอยู่ห้าคะแนน
แล้วก็นำเชียงรายที่สามอยู่หกคะแนนครับ
ที่อันดับห้านะครับ
เนี่ยมีเมืองทองกับทางการท่าเรือนะครับ
ก็ตามหลังบุรีรำอยู่เจ็ดคะแนนนะครับ

เพราะว่าประตูได้เนี่ยบวกเยอะกว่า